คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะมีเหตุระทึกเกิดขึ้นย่านดอนเมืองนะคะ
ที่ซอยโกสุมพิสัยสี่สิบสาม สี่สิบห้าช่วงตรงนั้นเนี่ยจะเป็นถนนสองเลน
คือตำรวจสายตรวจสอนอดอนเมืองเขาบอกว่าพบรถเก๋งต้องสงสัยคันหนึ่ง
ก็เลยระดมกำลังมาเพื่อที่จะสกัดจับรถเก่งคันนี้ปรากฏว่ารถเก่งคันนี้หนี
แล้วก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์ของตำรวจคือตำรวจเนี่ยบาดเจ็บไปสามนายนะคะ
ส่วนรถเก่งคันนี้ก็พุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้าเละแบบนี้ค่ะคนขับรถก็เจ็บเหมือนกัน
แต่ว่าในรถก็มีของผิดกฎหมายจริงนั่นแหละ
มียาบ้านะคะมียาไอซ์นะคะแล้วก็มีปืนปืนนี่เหมือนกับโอ้โหขึ้นลำเอาไว้แล้วด้วยอะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพตำรวจสอนอดอนเมืองไล่ล่าคนร้ายนะคะขับรถเก๋งสีขาว
หลบหนีการตรวจค้นในซอยโกสุมรวมใจ สี่สิบสาม และ สี่สิบห้า ในเขตดอนเมืองนะคะ
ก็จะเห็นว่าตำรวจสองนายขี่รถจักรยานยนต์หน้ารถเก่งคันนี้
แล้วรถจักรยานยนต์ตำรวจอีกคันก็ไล่ตามมา
คือรถจักรยานยนต์ตำรวจมากันสามคันแล้วก็ตามรถเก๋งสีขาวคันนี้ค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะรถเก๋งคันนี้เนี่ยชนรถจักรยานยนต์ตำรวจ
คือชนจนแบบไปอัดติดอยู่กับตึกแถวแบบนี้ค่ะ
แล้วรถเก๋งต้องสงสัยคันนี้ก็เสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
ตำรวจก็เลยปิดล้อมนะคะนำตัวคนขับออกมาจากรถนะคะ
คนขับหัวแตกนำส่งโรงพยาบาลภูมิพล
ชื่อว่านายอัธพลโพสุวรรณอายุสามสิบสี่ปี
ตำรวจอายัดตัวเอาไว้เพื่อสอบสวนค่ะ
ตำรวจบาดเจ็บไปสามนายนะคะ
ตำรวจโทจักรพงศ์ชัยรถแขนหักค่ะ
ตำรวจโททรงเกียรติบุญมีมากขาขวาหัก
ตำรวจโทวัฒนยูสุทธบริบาลเจ็บที่มือขวานะคะ
ทั้งหมดเป็นสายตรวจสอนอดอนเมือง
ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบรถเก๋งคันนี้นะคะ

ด้านหน้าเนี่ยยุบไปครึ่งคันนะคะไปจนถึงห้องเครื่องเลย
ปรากฏว่าในรถมีปืนเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
กระสุนเจ็ดนัดขึ้นลำพร้อมใช้นะคะ
ข้างเบาะมีกระสุนอีกแปดนัดแล้วก็มียาไอซ์สามสิบกรัม
ซุกซ่อนอยู่ในช่องเก็บของหน้ารถ
ทั้งหมดนี้ก็รวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐาน
ใกล้ใกล้กันตรงจุดเกิดเหตุก็มีรถจักรยานยนต์สีฟ้าของตำรวจ
รถจักรยานยนต์สีน้ำตาลทะเบียนตราโล่ก็เสียหายนะคะ
เป็นรถของเจ้าหน้าที่ครับตู้กับข้าวร้านอาหารตามสั่ง
ร้านขายเสื้อผ้าของชาวบ้านตรงนั้นเนี่ย
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าตึกโอ้โห
กระจัดกระจายค่ะถูกชนนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกรังสรรค์สอนสิงห์ผู้กำกับการสอนอดอนเมือง
ก็เลยบอกว่าก่อนเกิดเหตุตำรวจชุดจู่โจมนอกเครื่องแบบออกตรวจพื้นที่ค่ะ
แล้วพอไปถึงบริเวณซอยโกสุมรวมใจแปดเจอรถคันนี้
รถเก๋งสีขาวคันนี้เป็นรถต้องสงสัยขอตรวจค้นแต่รถคันนี้ถอยเลย
ขับถอยหลังหนีเลยกลับรถหนีเลยอะค่ะครับแล้วก็พุ่งมาตรงเนี้ยตรงจุดที่เกิดเหตุ
จู่โจมก็เลยวิทยุขอกำลังเสริมตำรวจสายตรวจสองนายอยู่ใกล้ใกล้
ก็เลยไปสกัดจับก่อนแต่คนขับรถเก่งก็เร่งเครื่องชนเลยอะนะคะ
จนรถตัวเองก็เสียหลักชนเสาไฟฟ้า คนขับมีอาการคล้ายคนเมาด้วยค่ะ
ตำรวจบอกเหมือนกับเมายาครับก็ตอนนี้ยังสอบปากคำอะไรไม่ได้นะคะ
แต่สอบประวัติแล้วมีประวัติผัวพันกับยาเสพติด
ก็เบื้องต้นก็น่าจะเป็นเรื่องของการมียาเสพติดกับอาวุธปืนที่ตรวจพบไว้ในครอบครองครับ
ครับผม มีประวัติเกี่ยวกับคดียาเสพติดครั้งเก่ามาก่อนหน้านี้ด้วยไหมครับ เอ่อ
เบื้องต้นนี่ประสานสืบแล้วครับมีเห็นมีหลายรายการครับอยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่ครับ
ป้ายทะเบียนกับไอ้ตัวภาษีคนละคนละชนิดกันครับอยู่ระหว่างตรวจสอบหมายเลขเครื่องหมายเลขตัวถังต่อไปครับ
น่าจะอยู่อยู่ในอาการเมาเมาเมายาด้วยฮะตอนนี้ฮะก็เลยยัง สอบยังไม่ได้ความรายละเอียดที่ชัดเจนครับ
มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับคุณลุงท่านนี้นะครับบอกว่าตอนนั้นก็นั่งพักอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงคนตะโกนเสียงดังมาจากถนนบอกว่าให้หยุดให้หยุดประมาณอย่างนี้นะครับ
ก็เดินออกมาดูเห็นรถเก๋งสีขาวขับมาด้วยความเร็วแบบเร็วมาก
แล้วก็ชนกันเสียงดังสนั่นรถเก๋งสีขาวเหินจากลูกระนาดเพราะว่าขับมาเร็ว
เสียหลักไปชนร้านขายจักรเย็บผ้า ร้านขายอาหารตามสั่งแล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้า
ก่อนจะไปฟาดชนกับตำรวจอีกนะครับส่วนตำรวจสายตรวจอีกคันหนึ่ง
จอดจักรยานยนต์วิ่งลงไปล้อมรถเก๋งแล้วก็ทุบกระจกรถ
ก่อนจะนำคนขับรถออกมาในสภาพบาดเจ็บ
ผมถึงเห็นเหตุการณ์นี้แหละแล้วผมก็ออกมาดู
มันมาเร็วมากนะรถรถสีขาวเนี่ยรถเก่งเนี่ย
ตะโกนตะโกนเรียกแต่ตรงนี้แล้วตรงนี้แล้ว
แล้วประตูรถก็เปิดไม่ได้แล้วเขาก็

ก็เขาไม่ได้ขัดขืนอะไรนะตกใจ

แต่รถถึงเสียงรถมาแรงมาเร็วเลยนะ
อืมเร็วมาก วินาทีนั้นคุณลุงรู้แล้วว่าไม่ใช่เหตุการณ์ดีเป็นเหตุการณ์อะไรแน่นอน
มันไปถึงนู้นแล้วไงเข้าใจไหม

ตั้งแต่มันไล่กันมาได้ยินได้ยินเสียงอยู่แถวนี้แล้วมันชนปั้งอย่างเงี้ย เราก็ไม่มีอะไรเราก็ไม่กลัว
ก็เดินมามองเห็นเห็นคนร้ายเขาก็ดึงออกมาแค่นั้นนะ
สำหรับประวัตินายอัธพลคนขับรถเก๋งคันนี้นะคะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหลายพื้นที่เลยค่ะ
สน.สายไหม ดินแดง บางเขน รวมถึงจังหวัดปทุมธานีด้วยนะคะ หลายพื้นที่เลย
พนักงานสอบสวนเตรียมแจ้งข้อหาครอบครองยาเสพติดและข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืน
ส่วนกรณีขับรถชนตำรวจเดี๋ยวรอสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็จะต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มด้วยนะคะ ครับ